คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการขอโชคขอลาบกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูร่างทรงที่ถูกแม่แก้วเรือนทองลงมาประทับร่าง
เพื่อจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะคะ

ผู้หญิงคนนี้คือป้าไก่นะคะอายุหกสิบเจ็ดเป็นร่างทรงค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่แก้วเรือนทองมาเข้าร่างแล้วก็แสดงอิทธิฤทธิ
ก็เลยหัวเราะแบบมีความสุขนะคะ
บอกว่าดีใจที่คนดวงเฮงจะได้โชคได้ลาบ
นี่ค่ะนี่คือที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่
ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
นี่ค่ะคนก็ไปขอโชคขอลาบกัน
ร่างทรงก็บอกใบ้เป็นชื่ออาจารย์เสาห้ามีการชูน้องชูนิ้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะก็แล้วแต่การตีความก็แล้วกัน
ซึ่งต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยนะคะก็มีที่มาที่ไปนะ
ก็คือขุดพบที่เบาะทรายนำเฮงตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญ

ความใหญ่ลำต้นเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ยาว สิบสองจุดห้า เมตร อายุ หนึ่งร้อย ปีค่ะ
เขาบอกว่าวันที่ขุดพบเนี่ยวันนั้นฝนตกหนักมาก
แต่พอพบต้นตะเคียนและนำขึ้นมาได้เท่านั้นแหละ
ฝนหยุดตกทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ใจค่ะ
ชาวบ้านก็เลยบวงสวงอันเชิญมาไว้ที่สวนป่าเสาห้านะคะ
หลังจากนั้นเหล่าคนดวงเฮงเขาก็มารวมตัวกัน
หล่อแม่แก้วเรือนทองแม่พวงทองแม่สัมเภาทอง

ทองเหลืองหล่อน้ำหนักร่วมสามร้อยกิโลกรัมค่ะ
แล้วก็ใช้ทองคำเฉลี่ยองค์ละสี่ถึงห้าบาทด้วยนะคะ
ก็อันเชิญมาไว้ที่บริเวณห้องกระจกสามองค์
ให้ชาวบ้านเขาได้มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันแบบนี้ค่ะ